สุรินค่ะมีคนขับรถกระบะคันหนึ่ง
บรรทุกผู้โดยสารมารวมตัวเองด้วยแล้วเนี่ยสิบเอ็ดชีวิตนะคะ
ขับไปใช้ความเร็วเกิดอยู่เสียหลัก
พุ่งชนเกาะกลางแล้วพลิกตะแคงถลายข้ามไปอีกฝั่งแบบนี้ค่ะ

เพราะดีมากนะที่ไม่มีรถวิ่งสวนมาเลย

เทกระจาดเลยนะคะคนที่นั่งท้ายกระบะมา
กระเด็นตกกระบะกันไปเป็นแถวเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายวานนี้นะคะบ่ายโมงสิบห้านาที
จุดเกิดเหตุคือถนนสายสุรินช่องจอม
ทางกลับรถบ้านพลวงใต้ในตำบลบ้านหลวงอำเภอปราศาสตร์ค่ะ
รถกระบะอีซูซูสีเปลือกมังคุดทะเบียนบใบไม้ลอลิงหนึ่งเจ็ดสี่สามสุรินทร์
สภาพก็ตอนที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปเจอเนี่ยนะคะ
พลิกตะแคงอยู่ข้างทางพังเสียหายยับเยินค่ะ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สิบเอ็ด รายนะคะ
รายบาดเจ็บเล็กน้อยแต่มีสองรายที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เป็นผู้หญิงหนึ่งรายคือลักษณะแขนขวาหักจนผิดรูป
ส่วนอีกคนนึงเป็นเด็กเล็กนะคะมีแผลบวมที่ศีรษะแล้วก็แผลถลอกตามร่างกาย
คนขับรถกระบะคันนี้คือนายยุทธนาแวงโสมอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
กู้ภัยปฐมพยาบาลให้เรียบร้อยเขาก็ยังมีสติพูดคุยกันได้
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขาขับพาครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้อง
เดินทางจากอำเภอพนมดงรักจะไปเที่ยวตลาดการค้าชายแดนช่องจอม
ทีนี้ระหว่างขับรถมุ่งหน้าไปซื้อของที่ตลาดอำเภอปราศาสตร์
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเขาวูบหลับในค่ะ
รถก็เลยเสียหลักพุ่งชนเกาะกลางถนน
รู้ตัวอีกทีคือรถเนี่ยพุ่งข้ามเลนแล้วก็เทกระจาด
ถือว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เคราะห์ดีที่ทุกคนรอดชีวิตมาได้
แต่ไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีแบบรถคันนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยนะคะ